เข้าไปดูติ๊กต๊อกแล้วไปเจออีกหนึ่งติ๊กต๊อกนะคะ

เป็นคู่แม่ลูกที่ช่างรำได้อ่อนช้อยงดงามจริงเลยค่ะ
สาธุเด้อกาละแม่นปวงขา น้อมไหว้วันทาเจ้าพญานาคาผู้ยิ่งใหญ่ สวยงดงามจริงๆ โอ้โหสุดยอด
ดูดูดูโอ้โห น้องใบตองก็เป็นสาวนาฏศิลป์คนหนึ่ง
ฉันจะบอกว่า คุณผู้หญิงคนเสื้อลายลาย
นี่คือคุณจอยเป็นคุณครูสอนหน้าตสินนะคะ
แล้วก็เป็นเพื่อนที่ฉันสมัยเรียนมัธยมด้วยค่ะ

ได้มาอ่านข่าวเพื่อนรู้สึกดีอกดีใจ
แล้วตอนนี้คือเขามีลูกสาว

เขาก็ชอบจับคู่รำด้วยกันแบบนี้

มีลูกสาวอีกคนนึงเขามีลูกสาวสองคน

ถูกนะแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นเห็นไหมดู
ดูน้องข้าวสวยก็เรียกว่าเชื้อไม่ทิ้งแถว

คือรำสวยแล้วก็บุคลิกสวยเหมือนคุณแม่เลย
อันนี้ก็ถือว่าภาคภูมิใจมาก
นี่เขาเรียกว่าอะไรลำหายดีดโบราณ
เรื่องของการศิลปะการแสดง
เนี่ยถ่ายทอดกันมาแบบนี้คุณชอบจกไหม

เพราะมันได้ของแบบว่าแบบว่าเป็นเรื่องดีเป็นลูกกลมอะ

ถ้าคุณอยากจะไปดูแม่จอยกับน้องข้าวสวยรำ